สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
ไม่ไปไหม แท็กซี่ไม่ไป

เพชรบุรีซอยสี่สาม
ดูอีกคันหนึ่งเมื่อกี้กี่คันแล้วที่มันไม่รับ

สี่คัน ไปแล้วครับ

โอเค ให้กลับดีๆ
จะมีจะมีบ้างไหมนะคนจริงใจที่จะพาไปส่ง
ฉันรอมานานแล้วไม่แคล้วไอ้ฉันก็ต้องยืนงง
นะขัดไม่ก็ไม่ไหวบอกไปไม่ได้เพราะแกจะหมด
นั้นมาอีกคันแล้วยังมีความหวังเปิดไฟยังว่างอยู่
หูจะมีสักคนไหมนะคนจริงใจเธอนะฉันรออยู่
มีไหม

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันมา
จากประเด็นที่คุณผู้ชมเห็นก็คือการไลฟ์
ผ่านเครื่องของเพื่อนของคุณดาจิมนะคะ
แล้วก็เพลงเนี่ยจริงก่อนหน้านี้นะคะเพลงเนี่ยมีมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วเพราะเอิญ
เจอเหตุการณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีการไลฟ์แล้วคนก็เหมือนกับแชร์กัน เพราะว่าเพิ่งจะมีประเด็นคุยไปเรื่อง Uber Grab แท็

เพราะว่าตอนนี้อยู่ในระยะเวลาที่จะมีการทำการศึกษากัน
ว่าอูเบอร์จะเข้ามาอยู่ในระบบได้ไหม
อูเบอร์จะอยู่อย่างไรกับสังคมไทย
แม้ว่าตอนนี้พูดได้เต็มปากนะคะว่าอูเบอร์ผิดกฎหมาย
แต่คนไทยจะใช้
เพราะต้องการดัดหลังแท็กซี่ที่แม้ว่าจะถูกกฎหมาย
แต่ไม่มีใจให้กันเลย
วันนี้สี่คนนะคะไม่ใช่ดาจิมล้วนนะคะ
คนจะมาคุยกันสองคนแรกเห็นหน้าไปแล้ว
เจอมาเต็มดาจิมแรปไทยกับ
ฉันขอแนะนำเอาที่เรารู้จักก็คือพี่มาร์คพิษบูนะคะ
คือเจอประสบการณ์มาเองน่าจะถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ฟังได้ว่า

ส่วนอีกสองท่านเพิ่งมาคุยกับเราไปนะคะ
นายกสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่
คุณวรพลแก้มขุนทศและคุณวิสรุธชาววิวัฒน์
ผู้ช่วยเลขาธิการสมาคมสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ

เลขานุการนะ ครับเลขาธิการมันใหญ่ไป เลขานุการ
มาที่คุณดาจิมค่ะเริ่มที่คุณดาจิมก่อนเลย
เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังตั้งแต่ก่อนที่จะได้ถ่าย
จริงเรื่องมันเกิดตั้งแต่ต้นจนจบมาเป็นยังไงตอนนั้นประสบ
ก็คือรอให้ฝนมันซา

เขาก็เขาถ่ายเขาถ่ายวีดีโอคอล
กับแฟนเขาว่า
เดี๋ยวส่งพี่ดาจิมขึ้นแท็กซี่ก่อน
ก็ห่างกับห่างกับเขาเนี่ยประมาณสักสิบเมตร
เขาก็ไปไลฟ์สดอะไรกับแฟนเขาแหละไม่ได้ซีเรียสไม่ได้มองไม่ ได้สนใจผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลย ผมก็โบกแท็กซี่อยู่ ประเออไม่ ได้เกี่ยวอะไร คุณตาจิมเลย
มาณว่า เขาคงได้ยินเสียงผมว่า โวยวายเสียงดัง ว่าหงุดหงิดอะไรประมาณนี้ เขาเขาเลยหันมา เขาก็บอกว่าผมชื่อเล่นผมชื่อตั้มนะเขาบอกอ้าวพี่ตั้มยังไม่ได้ไปอีกเหรอผมก็เลยบอกว่าเออเนี่ยสามคันแล้ว ผมก็เลยบอกว่า ถ่ายอะไรอยู่วะ มามาถ่ายกูเลยมาเนี่ย อา เริ่มเริ่มมีอารมณ์
เขาก็เลยเบนเบนจากการเอ่อวิดีโอคอลกับแฟนเขามาถ่ายผมแค่นี้เองครับ พอพอมาถ่ายผมก็เห็นแล้วนะฮะตามตามคลิปเลยครับ อ๋อ
ก็คือคันที่สี่ไม่ได้ที่ห้าไม่ได้

อ่า คือถ้าย้อนกลับไปอันนั้นคือตอนตีสี่รุ่งเช้าของวันที่ยี่สิบแปด อยู่ที่ แถวเพชรบุรีทำงานเสร็จใช่ไหมทำงานเสร็จจะกลับบ้านหรือยังไงฮะ แค่นั้นเอง ใช่ประมาณนั้น ประมาณนั้นครับ แถวเพชรบุรีอะครับ คือผมเนี่ยไป
รุ่นรุ่นน้องผมเป็นดีเจเขามี งานรับงานที่นั่นที่ ร้านนั้นแต่ผม ก็ไม่เคยไปผมติดรถเข้าไปครั้งแรกจริงๆ กะจะกลับบ้านตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วเพราะว่ากะจะไปดูโปรตุเกสที่บ้าน อา อา อา อา
ทำงานเสร็จใช่ไหมทำงานเสร็จจะกลับบ้านหรือยังไงฮะ
คือมันตกหนักมากแต่บอลจบไปแล้ว
แต่ว่ารอให้มันซาก่อน ย้อนกลับไปตีสี่วันนั้น อารมณ์ตอนนั้นเป็นยังไงเออ ครับ อ่าถ้าถามอารมณ์ผม เอาจริงๆนะ คือ คือคนแก่ขี้บ่น ง่วงนอนโปรตุเกสตกรอบ เออ เอาแทนใจ คนที่เจอเหมือนกันหน่อยอะค่ะ
จริงกาลอย่างกลับมาตั้งแต่เทียงครึ่งแล้วเพราะว่ากากจากไปดูปฐุเกศ
แล้วก็ไปทำงานมาทั้งวันแล้วก็ตอนห้าทุ่มก็ติดรถ

แต่ว่าผมบอกจุดใหญ่ก่อนให้แท็กซี่เขารู้ก่อนว่า
แล้วเรียกคันแรกไม่ไปเพราะอะไร?

ก็ประมาณนี้ คันที่สามก็มีแบบไม่ไปเลยก็มี
คันที่สี่อาจจะมีแบบเดี๋ยวไปเติมแก๊สอะไรประมาณนี้มั้ง
แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะไปส่งรถไม่ทันมากกว่า
แต่ผมเข้าใจนะเพราะว่าเพราะว่าช่วงนั้นมันมันสี่กว่า
บอกว่าเขาจะส่งตีห้าก็มีใช่ไหมอันนี้ผม
ผมถึงผมถึงบอกว่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอไปใหม่ได้
แต่ทุกคันเปิดว่างมา

เพราะว่าหนึ่งผมว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่อยู่แล้ว อ่า
เอาเหรอแต่ทำไมพวกเรายังจำคุณดาจิมได้ตลอดเลย

คืออารมณ์ตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่ในคลิปบอก

พี่มาร์คที่อัดคลิปที่บ่นบ่นบ่นเรื่องแท็กซี่แล้วพูดถึงกรมการขนส่งด้วยเนี่ยนะคะ อันนั้นนานยัง นานละนาน
ใช้บ่อยมากเพราะว่าพี่จะต้องบินบ่อย
เวลาจะบินเราจะใช้นั่งเครื่องบิน
เราจะต้องไปที่สนามบินใช่ไหมเราเอารถไปไม่ได้
นั่นจะใช้สนามแท็กซี่บ่อยมาก
แล้วก็บางทีดึกเราไปนั่งดื่มกับเพื่อนฝูงเนี่ย

เพราะถ้าผมโดนจับเนี่ยมันจะเรื่องใหญ่

ก็เลยก็เลยใช้แท็กซี่เยอะนั้นผมก็เลยวันนั้นคือโมโหนะ

เพราะเราใช้บริการบ่อยมากแล้วเราใช้ในช่วงกลางคืน

ทะเลาะแท็กซี่แล้วเกิดวันหนึ่งเราไปเจอโจทย์เราเนี่ยไอ้กันเลือกไปด่ามันเนี่ยแล้วแม่งเราไป
แล้วเรากำลังเมาด้วยเนี่ยกำลังกลับบ้านตีสองตีสามเนี่ยมันอันตราย

เพราะผมไม่สามารถไปส่งครูจอมทรัพย์ได้วันนั้น
ตอนนั้นพี่มาร์คทำเรื่องครูจอมทรัพย์อยู่
แล้วอย่าง ผมก็อยากโวยวายมากเพราะเดี๋ยวแกมีตังค์อยู่ด้วยตอนนั้นกำลังแล้วเราก็แบบ
แกกำลังอยู่ในช่วงของอันตราย
พี่โดนปฏิเสธไปกี่คันวันนั้น วันนั้นก็ทั้งแถบอะเนี่ยเดินหัวแถว
ท้ายแถวอะคือที่คิวรถแท็กซี่เนี่ยนะครับ จอดอยู่เนี่ยนะครับข้างโลตัสผมบอกคันแรกไม่ เออเออ

จะจอดรอทำไมที่ผมโวยวายไว้ เกิดนานแล้ว เดี๋ยวอันนี้เกิดนานแล้วใช่ไหม นี่อารมณ์ตอนเล่านี่เหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวาน
ล่าสุดโดนอีกนะครับวันนั้นไปที่ซอยทองหล่อเอารถไปเข้าศูนย์
พอออกมามันก็มีฝรั่งเขายืนเรียกอยู่อย่างนี้เราก็ไม่รู้
เราก็ไปยืนข้างหน้าเขาสอนรามก็วิ่งมาแซงหน้าเรา
ไอ้นี่ก็เรียกไปไม่รู้กี่คันแล้วอะไอ้นี่ก็ไม่ได้ไปที
มันมันก็ร้อนนะแล้วเราก็โบกต่อโอ้โหอีกหลายคันมากบอกเฮ้ย
พี่อันนี้ไม่ได้ไลฟ์อันนี้ออกทีวี
เราเอาโทษทีครับ คือคุณวิ่งแท็ก
คุณเปิดไฟว่างมาแต่คุณไม่รับอะมันแปลว่าอะไร ครับ
ก็บางทีเราโบกมันยังไม่จอดเลยอะผมไม่รู้คุณเปิดไฟว่างมา
คือตรงทองหล่อเนี่ยโบกมากี่คันกี่คันนี่ครับฝรั่งมันก็ไม่

คันแรกเนี่ยไม่มีใครจอด ตรง ที่ ประมาณ วัน วันนั้นประมาณเก้าโมงเก้าโมงเช้า จำ จำช่วงเวลาได้ไหม ช่วงเวลาส่งรถอีกหรือเปล่า จำช่วง เวลาได้ไหม อ่าเดี๋ยวเอาเอาเท่านี้ก่อนนะคะคุณตั้มกับคุณพี่คุณพี่มาร์กนะคะเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อน ไม่ไม่รู้ทำตัวยังไงเดี๋ยวเอาตัวกลางๆแล้วกันนะคะ เอาของคุณดาจิมก่อนอะจะนายกหรือว่าเลขาพูดก็ได้ค่ะคือของคุณดาจิมนั้นมันมีคำอธิบายอะไร ครับครับครับ
คือ ที่ช่วงเวลาที่คุณดาเจมส์เรียกอาจจะ
ไปพบกับรถที่เขาไม่ได้อยู่ฝั่งมินบุรีเนอะ
ผมยกตัวอย่างนะว่าถ้าเขาอยู่ปิ่นเก้าแล้วเขาไปส่งคุณดาจินที่มินบุรีเนี่ย
เขาต้องตีรถกลับไปปิ่นเก้าส่งอู่
ต้องล้างรถก่อนแล้วเติมแก๊สเต็มถังไปให้คู่กะ
แล้วถ้าเกิดวิ่งไปส่งคุณดาจิมกลับมาอีกชั่วโมงหนึ่งเป็นสองชั่วโมง

คู่กะก็จะมานั่งรอรถสุดท้ายคู่กะหนึ่งชั่วโมงก็ไม่รอแล้ว

คนที่เอารถไปส่งคุณตาจิมกลับมาเนี่ยจะต้องควงรถแหละ
จะต้องควงอีกกะหนึ่งเพราะถ้างั้นเท่าแก่ก็ไม่ยอม
กะไม่รอแล้วไงถ้าคู่กะบอกมันเกินชั่วโมงไปสองชั่วโมงเนี่ย

รถไปแล้ว ก็อีกประมาณสี่โมงเย็น อ่าแล้วตอนไหนอีกของวัน สี่โมงเย็นสี่โมงเย็นกับตีสี่ถูกไหมคะ ใช่ครับสี่โมงเย็นต้องเตรียมล้างรถแล้วก็เติมก๊าซเต็มถังห้าโมงเย็น งั้นความหมายคือว่าตอนส่งกะคือตีห้ากับห้าโมงเย็น ใช่ไหมคะ มีแค่สองร นั่นคือส่วนใหญ่ ครับ
จะมีสองรอบแล้วก็จะมีอีกรอบนึงที่เขาจะจัดพิเศษ
กันไว้ก็คือว่าบางคนส่งรถเที่ยงออกเที่ยง
บางคนนะอันนี้เขาคุยกันเองในส่วนกรณีนี้
คือเท่าแก่ไม่ได้วอรี่กับคู่กะ
ทีนี้ถามแทรกค่ะคือ ถ้ากะเวลาว่าส่งตีห้าหรือสมมุติเกิดห้าโมงเย็นก็แล้วแต่ครับ

คือเขาเปิดว่างในความคิดของเขาเนี่ยเผื่อมีคนเรียกเขาไปฝั่งที่เขาอยู่
นั่นคือประเด็นว่าผมเลยยกประเด็นหนึ่งว่า
ทำไมไม่เอากระดาษเนี่ยเขียนแปะเลยว่าไปปิ่นเกล้า
เวลาคุณจะส่งรถปิ่นเกล้า นะคนโดยสารเห็นเขาก็ไม่เรียกแล้ว
คือในเมื่อมันยังไม่ถูกกฎหมายก็จริงไอ้ที่ผมเสนอเนี่ย
กฎหมายอาจจะยังไม่ออกมาก็จริงแต่ว่ามันน่าจะควรใช้
เพราะว่าหนึ่งมันจะได้ไม่เป็นข้อกล่าวหากันที่ว่า
เปิดไฟว่างแล้วส่งเอ่อทำไมไม่ไปส่ง

คือมีคนบอกทางแก้นี้แต่มันยังไม่ได้ออกมาอย่างเป็นทาง

ผมไม่อยากจะมาตอบปัญหาว่า

คือจริงปัญหาผมก็แก้ให้กับสมาคมผมนะว่า
คือผมทำเป็นคอมพิวเตอร์ปริ้นมาเลยนะเดี๋ยว

คือประเด็นที่นายกอธิบายคือกำลังจะบอกว่า
มันอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องมีการส่งกะจริง

เขาก็ไปพอดีจังหวะพอดีกัน
เอาใหม่เรียนมาถามเลขาเพิ่มค่ะคุณวิศรุต

เอาคนขับจริงคือเขารู้สึกยังไง

แต่เพราะเอิญผู้โดยสารไม่ได้ไปทางเดียวกัน

คือเขาคิดว่าผู้โดยสารต้องเข้าใจด้วยเหรอ?
ว่าอ๋อผมจะไปทางนี้มันคนละทางกับคุณ

เผื่อกะฟลุ๊กได้ไปทางเดียวกัน
คือคิดเผื่อไหมคะว่าผู้โดยสารเขาจะเข้าใจเราหรือเปล่านะ

ก่อนอื่นผมก็ต้องกลับขอโทษด้วยครับ
โอ้ย ก็คือขอโทษทั้งสอง แต่แต่พี่ไม่ใช่หนึ่งในคันวันนั้น
ถ้าผมพร้อมผมรับหมด แล้วคนในสมาคมนะครับ คือ
ผมขออนุญาตเป็นส่วนหนึ่งในอาชีพนี้
แต่ไม่ได้เป็นตัวแทนนะเป็นส่วนหนึ่งของอาชีพนี้คือ
อยากให้อาชีพนี้ มีการพัฒนานะครับไปในทางที่ดีขึ้น
เพราะเป็นเป็นปัญหาเนี่ยไม่รับผู้โดยสารเนี่ยมันหมักหมมมานานแล้ว นะครับ พี่ทำไม ทำ
ทำไมไม่รับเปิดว่างไปคนละทาง

เหมือนท่านวรพลพูดก็กะว่า
จะได้ผู้โดยสารไปในทางเดียวกัน
ทางที่เขาจะไปส่งรถนะครับทางบ้านเขา นะครับ อืม อ่า

มันมีอีกหลายหลายประเด็นและหลาย ปัจจัยนะครับ อืม
คือมันไม่มีเหตุผลอื่นคือที่เปิดไว้เผื่อถ้าฟลุ๊กไปทางเดียวกันมันก็ได้รอบสุดท้ายก่อนล้างรถเติมแก๊สแล้วไปส่งรถใช่ไหม

ต้องเจอแบบนี้คิดไว้เผื่อไหม รู้มาก่อนไหมคุณทาจิม รู้มาก่อนไหมว่าเฮ้ยอ๋อประมาณตีห้าเขาส่งกะเนี่ย ไม่ได้คิดครับ ไม่ได้คิดเลยรู้ ไม่ไม่ไม่ไม่ทราบครับไม่ทราบไม่รู้ไม่รู้ แต่จริงๆอะผมเคยเจอ
เซ็กซี่ที่แบบซึ้งอะซึ้งเลย

ผมก็เลยบอกว่าโอ้ พี่ พี่ ซึ้งเลย

เดี๋ยวตกเวทีเดี๋ยวตกเวทีเหยียบมาก่อนเหยียบมา ก่อน แล้วเปิดเฮ้ยน้องพี่ขอโทษ
แล้วรับแล้วรับแล้วนั่งคุยกันไปดีด้วยกันเลย
โหเจ๋งเลยนี่ผมชมเลย
แต่ช็อตแรกคือ ต้องบอกก่อนพี่เราคนไทยด้วยกันนะ
แต่วันนั้นมันนานแล้วประมาณ สามสี่ ปีละ
มันก็มีคนบ่นเหมือนกันว่าจุดนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่จะเจอแบบนี้
จุดหลักของ สุขุมวิทด้วยสุขุมวิท
ตรงไหนบ้างตรงไหนบ้างที่เขากะอยากได้ฝรั่งอย่างเดียวเลย
สามนานาตั้งแต่ซอยสามไปหาซอย

ถึง ทองหล่อ ยาวถึง ทองหล่อ อืม ถึงทองหล่อมั้งก็อย่างพี่ที่ ว่าฝรั่งเขารับใช่ไหมฮะ แต่

คือจากซอยสามเนี่ยฝั่งนี้นะฝั่งซ้ายนะ

ยาวมาถึงซอยสองนานา

คือโซนที่กะว่าไปแล้ว ได้ฝรั่งดีสุด

ซึ่งแปลว่าถ้าสมมุติคุณดาจิมต้องโบกตีสี่แล้วคุณดาจิมเจอแบบนี้คุณดาจิมโอเคใช่ไหม

ไปแล้วจะนอนแล้วไม่ไหวแล้วก็ทนไปก็ทนไป แต่จริงๆต้องบอกว่าผมก็ เออเออ

นานๆทีถ้าออกไปก็ถ้าไม่ไปปาร์ตี้เราก็ขับรถอยู่แล้ว อ่า อะเมื่อสักครู่นี้ที่พี่มาร์คเล่าให้ฟังค่ะ จอดรอตรงห้าง ไม่ไปสักคันประเภทจอดรอตรงห้างนี่ต้องส่งรถอีกป่ะคะยังไงคะ ครับ

รถที่เขาจอดอยู่ห้างเนี่ยเขาจะรับเฉพาะส่ง
สมมติไม่ใช่สมมตินะตอนนั้นคุณเรียกที่โลตัสมินบุรีใช่ไหม คน อ่า
คนขับที่นั่นมันจะไม่ค่อยชินทางฝั่งนี้นะ
มันจะส่งแค่พวกคนมาซื้อของในโซนหมู่บ้านซอยสหทัยราช
ซอยหนองจอกซอยคือจริงเขาก็กำหนดแค่อยากวิ่งตรงนั้น
แต่พอเราวิ่งไปเรียกเขาปุ๊บออกนอกเนี่ยเขาถามว่าผิดกฎหมายไหม
ถ้าตามกฎหมายขนส่งพรบพศสองพันยี่สิบสองเนี่ยนะฮะ

คือถ้าโทรไปที่ หนึ่งห้าแปดสี่ เนี่ยก็จะถูกเรียกปรับ หนึ่งพัน บาทขั้นต่ำ
อันนี้คือกรมขนส่งใช่ไหมเบอร์กรมขนส่ง
ทุกคนขึ้นทะเบียนกับกรมขนส่งหมดทุกทุกคันทุก
เดี๋ยวนะคะคือที่นายกอธิบายมากำลังจะบอกว่า
ถ้าเลือกได้เขาก็อยากจะส่งแค่โซนนั้น
ใช่ครับแต่บังเอิญเขามาปฏิเสธคุณมาร์คเนี่ย

หนึ่งพัน บาท เอาใหม่นะคะ คือดิฉันเคยได้ยินมาว่า

คือมันมีมันมีสองมันมีสองแบบนะคนเกิดมาขับรถแท็กซี่เนี่ย
อย่างพวกกลุ่มที่เขาอยากได้ทางยาวเนี่ยก็ไม่อยากได้ทางสั้น
กลุ่มที่อยากได้ทางสั้นก็ไม่อยากได้ทางยาว

ตอนนี้สุวรรณภูมิก็เลยจัดโซนนิ่งไว้

เดี๋ยวนี้โซนนิ่งสุวรรณภูมิเขามีแท็กซี่สองแบบนะมันก็ทำเซ็กซี่เป็นคนละสีเลย
นี่ทางสั้นสีแดงเว้ยสีเหลืองนี่ทางยาวไปเลย
ยังไง ก็เหมือนสุวรรณภูมิเขาเขาทำ
มีวิ่งระยะสั้นกับระยะไกลใช่ไหมฮะอย่างสนามบินสุวรรณภูมิ
นี่เขาวิ่งอยู่เขารู้ เขา เขาจะเริ่มทำ
เขาวิ่งอยู่ในสุวรรณภูมิ คือสรุปว่าแล้วแต่ผมต้องซื้อหวยก่อนใช่ไหม
ไม่ พี่ มาร์คก็ ต้องเข้าใจก่อนว่าโครงสร้างเนี่ยอาชีพทุกอาชีพเนี่ย เวลาจะ เรียก แท็กซี่เนี่ย
มันก็ต้องมีคนหลากหลายมีทั้งคน ดีและ ไม่ดีนะครับ อ่าเข้าใจ เข้าใจ
อยากให้ทางสังคมเนี่ยดูเขาเนี่ยว่า
เข้าใจคือคนดีมีเรารู้เรารู้เป็นส่วน

แต่ว่า ไอ้คนที่เจอเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอารมณ์ เยอะกว่า

ที่นายกอธิบายกำลังจะบอกว่าที่จอดตรงห้างเนี่ยมันมีแท็กซี่
ที่เลือกวิ่งเฉพาะโซนใกล้ๆตรงที่เขาจอดแต่จะวนมาใหม่วน
แต่อันนี้ก็คือเขาชอบตรงนั้นจริงนะเขาชอบจอด เอาใหม่แต่ก็ดิฉันเข้าใจถูกใช่ไหมว่า

ที่ผมมาจอดรอคือถ้าบ้านคุณอยู่ทางนี้ผมอยากไป
อย่างนี้เหรอ ใช่เขาจะมีการเสียค่าคิวกันไงกับโลตัส
เดี๋ยวนายกแล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติแบบที่ฉันแบกออกมาเต็มจากห้างเลย
ดิฉันก็ต้องเดาความรู้สึกแท็กซี่แล้วออกไปตรงหน้าถนนเพื่อเรียกเหรอ?

กลุ่มนั้นประมาณสักไม่ถึงร้อยคันหรอก
มีประมาณยี่สิบคันได้มั้งในวินนั้นน่ะ
แต่ละวินในโลตัสเนี่ยก็จะมีรถไม่เกินยี่สิบคันหรอก

ซึ่งบางคันอาจจะอายุไม่ได้ต่อทะเบียน

คือการที่พี่บอกอันนู้นอันนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
ต้องหวดเลยว่าเฮ้ยต่อไปนี้คุณต้องรับ
ครับ ใคร ถ้าคุณไม่อยากรับ คุณก็ต้องไม่ต้องขับแท็กซี่

เราขอแค่ว่า พอเขาจะไปใช้อูเบอร์

เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเอาประเด็นเอาประเด็นที่ห้างก่อน
คือพี่มาร์ครับได้ไหมถ้าสมมุติคำอธิบายคือแบบนี้ว่า

จะมาจ่อกันทำหอกทำอะไรตรงนั้นนะฮะ

มันต้องแล้วแต่ดวงกันผมเรียกรถ
พี่มาร์คไม่ถามว่าเขาอยากจะไปไหน

มาร์คต้องถามแล้วก็ โอ้ยแล้วมันจะคุยกันได้ต่อ

ผมบู้แล้วนะแต่ว่าพอดี วันนั้นเข้าธุระสำคัญ

เพราะครูจอมทรัพย์อยู่ในช่วงของการคุ้มครองพยาน แต่แม้เราไม่อยากให้เป็นเราก็เลยเอา

เดี๋ยวนะคือเห็นพี่มาร์คบูบูแบบนี้นะคะขอถามทิ้งท้าย
คือเอาเข้าจริงพี่มาร์ครู้สึกว่าตัวเองจำเป็นจะต้องทำ
อย่างที่คุณวิศนุแนะนำไหมว่าอาจจะพูดให้รู้ว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้ก็ไม่ถูก
หรือถ่ายรูปเก็บไว้ถ่ายเป็นคลิปเก็บไว้โทรแจ้ง

พี่รู้เปล่าว่าหลายคนเนี่ยมันมีปืนในรถนะใช่ไหมครับ
ผมเคยนี่เรื่องจริง

เจอว่าอะไร เจอว่าอะไร ผมเจอ ควักปืนใส่รู้ป่ะพี่แท็กซี่เนี่ย

ผมเรียก กลางคืน ตอนกลางวันหรือตอนกลาง โอเค

เอาเอาเอาบอก โดดเลยอะโดด
นี่เรื่องจริง นี่หน้านี่หลังรามนานยัง

นี่ประมาณสักสามสี่ปีแล้ว

คุณผู้ชมคะที่เราเอามาคุยกันเนี่ยไม่ได้จะให้ตีกันนะคะเพราะว่าเขานั่งคุยกันอย่างดีมาแล้วก่อนนอกรายการไม่ต้องกลัวทะเลาะกันแค่จะเล่าให้ฟังว่าความรู้สึกอะต่อให้เข้าใจเหตุผลน่ะ
คำถามคือแล้วจะอยู่กันไปอย่างนี้เหรอคะแล้วเดี๋ยวเปิดประเด็นอูเบอร์ไว้
คำถามคือก็ถ้าเจอแบบนี้ แล้วไม่มีทางเลือกอะแล้วยังไม่ถูกกฎหมาย
แต่เขาเจอแบบนี้ที่ถูกกฎหมายเขาจะไปเลือกอันที่ยังไม่ถูกกฎหมายได้ไหมล่ะรับได้ไหมล่ะสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดย Camry Hybrid คิดเพื่อขับเค
ชีวิตให้เหนือใคร จะมีจะมีบางไหมนะคนจริงใจที่จะพาไปส่งนะฉันรอมานานแล้วไม่แคล้วไอ้ฉันก็ต้องยืนงงนะเขาบอกไม่ทันนะ
จะรีบนำพาเอารถไปส่งนะคันไม่ก็ไม่ไหวบอกไปไม่ได้เพราะแกจะหมดนะนั่นมาอีกคันแล้วยังมีความหวังเปิดไฟยังว่างอยู่โอตายโอตายแล้วพี่แกบอกต้องเอารถไปเข้าอู่เปิดไฟทำไมวะโดนแหกขี้ตาใจฉันเลยหดหูจะมีสักคนไหมนะคนจริงใจเธอนะฉันรออยู่ มามาฉันรออยู่ คือคุณผู้ชมถ้าเราฟังเพลงนี้เหมือนแต่งหลังจากเกิดเหตุการณ์

ไม่มีการดาวนโหลดด้วยก็คือให้ฟรีเลยให้ชมฟรี
ค่ะคุณผู้ชมเข้าไปหาเจอเดี๋ยวยอดวิวคงพุ่ง

คงเอามาแปะไทม์ไลน์กันเต็มไปหมดเลยนะ
อย่าหาว่าแซวนะคะเพราะว่าเราหาทางแก้ปัญหาอยู่
นี่คือการอัดอั้นจนแต่งออกมาเป็นเพลง

ประมาณนี้ครับก็เพลงนี้ก็ช่วยกันแต่งกับพี่แก๊ปด้วย

ตอนนั้นมันเกิดแรงบีบอะไรขึ้นมาถึงออกมาเป็นเนื้อเพลงนี้

ทำไมไม่รับเราแต่เลยไป

ไม่ได้ว่าทั้งหมดนะมีชมด้วยนะ

ไอ้ดีก็ดีใจให้ไอ้คนจันไรก็มาปะปนจนป่วยบ้านเมืองต้องการนะ เออเออเออ

ผมไม่ได้ถามเขาแต่ผมว่าก็ต้องมีเจอบ้างนะ
คนไทยส่วนใหญ่ประชาชนต้องมีบ้างแหละ
คือคุณอาจิมจริงเป็นคนขับรถส่วนตัวใช่ไหมคะ?

แต่ว่าก็จะใช้แท็กซี่อย่างเวลาไปดื่มไปไหนที่มันอย่างพี่มาร์คเหมือนกัน
คือขับรถส่วนตัวแต่เวลาไปสนามบินหรืออะไรอย่างนี้

คือเราก็ยอมรับเราดื่มมา กับแท็กซี่เนี่ย อ่า
ถ้าเกิดเราไม่ดื่มเนี่ยกลางคืนเราก็ต้องขับรถส่วนตัว

เราก็นัดกับเพื่อนเพื่อนมาจากอเมริกาเราบอกเฮ้ย

วันนี้เต็มที่ก็ซัดกันเต็มคราบ

พอเราบอกจะไปเขาไม่ไปหรอก
ซึ่งพฤติกรรมขนาดนี้เราเคยได้ยินในวงการอยู่แล้วไหมคะ

เอาไปว่าประมาณสักถ้าคิดเป็นยอดคนก็ไม่ถึงไม่ถึงร้อย คน ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์
คือจะมีกลุ่มหนึ่งที่เขาเป็นทหารเป็นตำรวจมาขับ
ซึ่งเขาก็ต้องพกไว้เพื่อ เพื่อต้องการที่ เกษียณ
หนึ่งทำนอกราชการคือบางครั้งเขาก็ต้องเจอเหตุเขาก็ต้องรีบเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะก็มี
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่มาทำกับผมสิเห็นไหมมันก็ไม่ใช่แล้ว
ก็อีกส่วนหนึ่งคืออีกส่วนหนึ่งซึ่งผมก็ต้องมีสองส่วนเนาะ
อีกส่วนหนึ่งคือก็ไม่ใช่ตำรวจและไม่ใช่ทหารแต่ว่า
ถืออภิษฎว่าตัวเองมีอาวุธปืนมีปืนพก
แล้วก็มีสิทธิ์พกอย่างนี้ ก็มันก็ไม่ถูกอะ อ่า
เข้าใจคือในแง่บริการฐานะเนี่ย
เหนือจากลักษณะของผู้ขับที่อาจจะเป็น
คนที่รับราชการแล้วมาขับนอกเวลา มีนอกเวลาราชการมี
แล้วมีไหมที่เหมือนกับแบบ โอ้แต่คนพวกนี้ดี
มากนะ โหดขนาดไม่ใช่ค่ะคนละกลุ่มกันหมายถึงว่าโหด
ขนาดที่ว่าต้องมีการพกอาวุธอะไรอย่างนี้

มันก็มีคืออคติกับคนที่เหมือนแบบมีปมด้อยในส่วนตัวเองนะ

คือก็พกเพื่อป้องกันตัวเอง
แล้วก็คิดว่าคนอื่นจะมาทำเองตลอดเวลาอย่างนี้

ใช่อะไรที่ถามเพราะว่าคือพี่มาร์คเขาเจอ
ก็เลยถามว่ามันเจอเยอะไหมนะคะ

ทีนี้ขอกลับมาเปิดประเด็นอันนี้เพิ่มนะคะ
ก็คือว่าพี่มาร์คปกติไม่ได้ใช้รถแท็กซี่อยู่แล้ว

ผมก็ยังใช้เอาสะดวกเขาว่าโบกเอา
หรือว่าจะไปไหนสนามบินก็โทรบอกยามหน้าหมู่บ้านนะ

แล้วก็แถวหมู่บ้านผมมันจะมีวิน

เขาก็ คิดเพิ่มยี่สิบบาท ก็มาทุกครั้ง แล้วเรารู้จักกันดีด้วย ใช่ วินแท็กซี่ วินมอไซค์ก็วิ่ง ตามมอไซค์ อืม วิวินนี่วินแท็กซี่หรือวินมอเตอร์ไซค์ วินแท็กซี่ แล้วต้องบอกเขาก่อนไหมว่าไปไหน เขาต้องตัดสินใจก่อน มาไหม ใช่ ใช่เขาต้องเขาต้อง
ถามก่อนว่าว่าเรียกจะอยู่ที่ไหนแล้ว ไปไหน ก็จะไม่มี ครับ อ๋อ แถวนั้นเขาจะมีวิน วินของสูงอายุ แถวแถวมินบุรีมีวินสามสี่วินของสมาชิกเรานี่แหละ ไปวิ่งอยู่
ประจำหมู่บ้านประจำหมู่บ้าน หน้าหมู่บ้านมันเป็นคือเขาเป็นสมาชิกของสมาคมเราใช่ใช่ ใช่
คือถ้ามันเจอปัญหาแบบนี้เราจะกลับมาที่ปัญหาอูเบอร์ที่เราคุยกันตอนนั้นว่า

มันฝังใจต่อให้พี่บอกว่าเปอร์เซ็นต์มันต่ำกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ตาม

แล้วมันเจอกันเยอะคนไอ้ที่ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันกระจายไปแบบ

ในส่วนนั้นมันก็ต้องดูที่ผู้ใหญ่นะฮะ
แต่ว่าส่วนของแท็กซี่ที่เราใช้แอปอยู่ก็มี
คือมีกราฟแท็กซี่ใช้อยู่ลูกค้าก็เรียกเยอะ
วันหนึ่งนี่ก็หลายหลายพันหลายพันแบบ
เรียกว่าวันหนึ่งเนี่ยคนหนึ่งเอาคนหนึ่งดีกว่าตีเป็นคนอะ
ก็มีอย่างน้อยสิบ สิบเที่ยวอะ ที่เรียกแก๊ปผ่านแก๊ปนะอืม
ตั้งแต่แบบมีเรื่องราวของอูเบอร์ขึ้นมานะคะ

คือทำอะไรที่เปลี่ยนไปแล้วบ้างแท็กซี่อะ
ก็ได้ทำอะไรเปลี่ยนไปแล้วบ้างใช่ไหม
ภาพลักษณ์คือใหม่คือการแต่งกายเรียบร้อย
สถิติของการปฏิเสธคือไม่ไม่มีไม่มีเลย
คุณเนี่ยจังหวะรับลูกค้าเนี่ย

เรารู้ทันทีเลยว่าจังหวะพอดีมันชนกันเราก็เรียกเข้ามาอบรม

ถ้าเกิดลูกค้ามาพี่ปล่อยมือก็จบแล้วพี่ก็พูดได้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
มันค้าง ไม่ ไม่ได้พูด คือมันจะปรับได้ คือมันจะ

ตั้งแบบตัวกดปุ๊บ กดแล้วมันค้าง

พอถึงเวลาสองนาทีตั้งไว้เนี่ยมันจะถึงจะดับไปเอง
เดี๋ยวนะคะอย่างที่คุณวิศรุตกับนายกเล่าให้ฟังเนี่ยคือ

เช่นของโครงการแท็กซี่ไทยองค์หัวใจอินเตอร์เนี่ยซึ่งก็อบรมไปทุกๆปีนะฮะปีละ ร้อยสองร้อยคนเนี่ย ก็อบรมไปแล้วเจ็ดรุ่นแต่ของเราเนี่ยก็อบรมไปแล้ว
กันรุ่นหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบคนก็รวมแล้วก็หลักเกือบบวกกันในสององค์กรที่เราทำกันจริงเนี่ย

เดี๋ยวนะคะเมื่อสักครู่นี้ตอนตอนต้นรายการที่บอกว่ามันมีเบอร์สี่ตัว

ครับผมแจ้งไปแล้วทำได้จริงป่ะเอาจริง
ทำจริงหรือเปล่าคะ?

มีครับเพราะสถิติเนี่ยทางการขนส่งเขาก็แจ้งมาแล้ว
นะครับวันนี้มีปฏิเสธอยู่ เจ็ดสิบสาม ราย

พูดจาไม่สุภาพนี่ก็ยี่สิบกว่าเคส

ให้ข้อมูลจาก ขนส่งมาว่าแท็กซี่ที่วิ่งวิ่งอยู่เนี่ย
วันหนึ่งต่อวันเนี่ยเจ็ดแปดหมื่นคัน อืม

ที่ถูกแจ้งแล้วรู้ว่าตัวตนเป็นใครเนี่ย
คนนี้โดนอะไรคะคนขับคนนี้โดนอะไร

ถ้าเป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
ทำการขนส่งเขาจะต้องเรียกผู้โดยสารเนี่ย

ถ้าไม่ได้ฟังความข้างเดียวนะครับ
โทรโทรถามหรือว่าต้องมาที่กรมการขนส่ง

ผู้โดยสารก่อนว่าสะดวกหรือเปล่า

ซึ่งเงื่อนไขแบบนี้คุณดาจิมก่อน
ถ้าสมมุติเราเป็นคนที่แบบแจ้งไปแล้วแบบเขาขอข้อมูลเนี่ย
โอเคครับ เพราะว่าที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันมันก็เป็นอย่างเงี้ย
บางทีก็บางทีก็ไอ้นี่เหมือนกันอะแบบรำคาญเหมือนกันนะ

วันนั้นตั้งห้าหกคันนะนะ
คือตอนคิดไหมว่าแบบเอาไงดีวะ
ก็ ที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้แจ้งอะจะแจ้ง

เออเดี๋ยวเจอกัน ก็โมโหนะตอนนั้นเจอ

ที่พี่มาพูด นิสัยคนไทยอะนิสัยคนไทยไม่ค่อยมีใครอยากเรื่อง
มาก อย่างขนาดผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบมีเรื่องนะ

ผมเนี่ยพอพ้นไปแล้ว

มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเครียด แค้นอย่างแล้วเครียดมันมานั่งจำมานั่งจดเบอร์โทร ใช่
ไม่ใช่พี่มาร์คถ้าพี่มาร์คเนี่ยบางสิ่งบางอย่างถ้ามันไม่ถูกต้อง

คือตอนนี้ ผมบอก ตอนนี้พี่ ผมเข้าใจ ชมรมพี่เลยนะตอนนี้ นะ เพื่อที่จะปรับแก้ให้มันดีขึ้นอ่า
ผมว่าพี่ทำดีอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าตอนนี้คนที่กำลังทำให้พี่เสียหายอะมันไม่ใช่กลุ่มพี่ไง ครับ
ใช่ไหมที่เราไปเจอตอนนี้คือพี่ต้องมีวิธีการแล้วทำยังไงก็ได้

คือผมรู้ว่าเถียงกับพี่เนี่ยมันก็ไม่ชนะหรอก

เดี๋ยวแล้วใครจะมากับดิฉันคะ

ประชาชนเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าใครเถื่อนไม่เถื่อน
ก็เห็นมาเขียวเหลืองแดงม่วงมาก็โบกแล้ว
ใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้ก็ต้องให้ทางกรมการขนส่งเจ้าหน้าที่ที่เขารับผิดชอบเข้ามาดู

เก่งดังนู่นไปนู่นไปนู่นบอกรถปิกอัพไปเสริมแหนบนู่นใช่ไหม

คุณมาร์คคะขอปิดท้ายช่วงที่สองคือ
ถ้าเป็นพี่มาร์คต่อให้พี่มาร์คเป็นแบบเหมือนกับคนบู๊เนี่ย
พี่มาร์คก็จะไม่ถ่ายรูปไม่โทรไปแจ้ง

ผมมีปัญหาประจำผมยังไม่เคยโทรแม้แต่ครั้งเดียวใช่ป่ะ

แต่ผมก็ไม่เคยโทรเดี๋ยวผมขี้เกียจเสียเวลาผม อืม ผมอยาก

คือแนะนำ แนะนำหน่วยงานที่รับผิดชอบ แนะนำ

เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาอั้นไว้ก่อนอั้นไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสักครู่ ล้นพุง
เหลือเวลาน้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะเราคุยกันนอกรายการเยอะเลย
จริงน่าจะไลฟ์ในเพจของพี่มาร์คเนอะหรือของคุณดาจิมเนาะ
ประเด็นนี้ต่อเนื่อง ให้คุณวิสรุธก่อน
พูดได้กันคนละรอบรอบนี้ข้อเสนอคืออะไร

ให้พี่มาร์คให้คุณดาจิมข้อเสนอให้ผู้ใช้บริการ

ที่เราจะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเราเองมีอะไรบ้าง

ที่จะแก้ปัญหาก็อยากให้กรมการขนส่งทางบก

ที่เขากำกับดูแลรถสาธารณะแท็กซี่
นะครับอาจจะเกิดมาจาก อู่เถื่อน ส่วนหนึ่งนะครับที่ ทำให้มันมีปัญหา
ก็หมายถึงว่าเอาคนขับที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
เพื่อจะให้อู่ตัวเองเนี่ยมีการปล่อยรถ
ปล่อยรถให้เขาเช่าเพื่อจะได้มีรายได้นะครับที่เขา ไป ประมูลมา

คือจากกรมการขนส่งทางบกก็คือจากเอาจากสหกรณ์

ก็น่าจะมีส่วนมี
ซึ่งอันนี้ไม่ใช่หน้าที่พวกดิฉันแล้วนะคะ
คือคนมีหน้าที่ต้องไปบี้เอง คืออยากจะผ่าน
อ๋อ ผ่านทางคุณจอมขวัญ

คืออยากจะบอกว่ามันมีปัญหาแบบนี้อีกด้วย

แล้วช่วยกันส่งเสียงให้หน่วยงานแก้ปัญหา

นะนายกค่ะข้อแนะนำคนใช้บริการ
ก็ผมอยากฝากทั้งวันนี้ผู้
ผมถือว่าสองท่านเป็นตัวแทนของประชาชนทั้งประเทศ

ที่ใช้บริการรถสาธารณะทั่วโลก

รถคันใดหรือรถผู้ใดที่นำมาใช้แล้วไม่ให้บริการ

นายกขอแทรกคือทุกอย่างถ้าหมดแล้วเนี่ยไม่ปฏิเสธเหรอคะ

มันไม่ใช่ไม่ปฏิเสธคือหมายว่าถ้าเราจะปรามปรามนะฮะ
จะปรามบุคคลเหล่านี้เพื่อให้เข็ดหลาบ

พลิเคชัน แอปพลิเคชันตัวเนี้ยเราไปโหลดไว้ที่เครื่องโทร
เราแล้วสามารถแจ้งไปด้วยตัวเราเองไม่ต้องโทรก็ได้คือเราไปพิมพ์ส่ง
ไปเลยว่าเราถ่ายรูปไว้แล้วล่ะรถคันนี้แล้วก็ส่งไปรูปถ่ายไปด้วยเพราะหนึ่งมันมีทั้งรูปถ่ายเป็นประกอบ
แล้วก็ หนึ่งห้าแปดสี่ เบอร์หนึ่งซึ่งฝากไว้ว่าโทรได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรา อืม
เราเน้นว่าต้องให้ทุกคนร่วมกันนะครับถ้าเราไม่ร่วมกันเนี่ยปัญหามันไม่จบนะครับเรื่อง
ต้องฝากตรงนี้ไว้ มันไม่หลุดเพราะว่าไม่มีคนแจ้งครับ คนผิดก็ไม่ถูกจัดการเพราะไม่มีคนแจ้ง

คือจริงง่ายปัญหานี่แก้ง่ายมากเลย
ถ้าผู้มีอำนาจจะแก้แต่ปัญหาก็ไม่แก้ใช่ไหมครับ
จริงๆเนี่ยผมคุยพี่วิศรุตเนี่ยน่ารักมาก
แกเป็นแท็กซี่ที่น่ารักมากผมกำลังผมกำลัง blame คนที่ผิดคนอะนะ
ปัญหาคือมันเกิดจากอะไรคนที่ตอนนี้คนเราไม่มีงานทำ ครับ
ทำอะไรขับแท็กซี่ใช่ไหม
ใครขับก็ขับได้บางทีบางคนเนี่ยใช้บัตร

มันต้องมีการมาตรการที่ยาแรง
ผมส่งเจอเลยถ้าเกิดมีเหตุการณ์นี้
โทษจำคุกไปเลยห้าปีสิบปีเงี้ยมันจะจบ

ไปมาตอนนี้คือแท็กซี่ดีๆเยอะ นะ ครับ

ฎานี้ปล่อยนักโทษมาอีกสาม เออเนี่ยมันมีนักโทษออกมาเนี่ย

อู่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปให้คนที่ไม่มีใบอนุญาตขับเนี่ยครับ
กลัวแต่ไม่ใช่แบบปล่อยอย่างนี้แล้วก็แก้ปัญหาเอง

หรือไม่มสี่สี่เลยยาแรงโตมาเลยทีนี้ใครมีอู่เถื่อน
ใครมีใบขับขี่สาธารณะไม่ได้ขึ้นทะเบียนแล้วมาขับรถแท็กซี่
ต้องเอาจริง อ่าขอขอปิดท้าย ต้องเอาโทษจริงเลย
ขอปิดท้ายขออนุญาตขัดจังหวะนิดนึงขอปิดท้ายไม่เกินนาที
คุณดา จิมค่ะ โอเคครับผมพูดแทนประชาชนที่ใช้แท็กซี่ทั่วไปก็คือ
ทำยังไงก็ได้แค่แบบโบกคันที่ว่างแล้วได้ไปเลย

แค่แค่นี้เองเพราะว่าไม่มีความคิดที่จะเอาอะไรให้

ไม่มีเลย เอาเนี่ยเอาง่ายๆเลยโบกไปเลยโอ้โหนี่
นี่กะว่าจบแกรนมากเลยนะเนี่ยกะจบอลังการไหมขอแค่นี้

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราคงได้ถกกันอีกหลายรอบ
วันนี้ยังไงขอบคุณสมาคมซึ่งคงจะพูดแทนทุกคนไม่ได้
ขอบคุณที่มารับหน้าเสือแทนนะคะยังไงมาฟังทุกรอบขอบคุณมากจริง
แล้วก็ขอบคุณที่พูดแทนนะคะ
อันนี้อั้นนะเนี่ยพี่มาร์คเนี่ยวันนี้ขอบคุณทั้งสี่ท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ ค่ะ ครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณ มากครับ ขอบคุณมากครับพี่
ลาของรายการพรุ่งนี้กลับมาใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ